การเจอกันของทางเมืองทองกับเชียงรายครับ
เป็นเกมที่ เอส ซี จี Stadium นะครับ
นัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของฤดูกาลแล้วนะครับฟุตบอลไทยในบ้านเรา
เชียงรายเนี่ยก็ยังมีลุ้นไปเล่นโคต้าเอฟซีแชมเปียนส์ลีก
เมืองทองก็ขับเขี้ยวเหมือนกันนะครับ นาทีที่สิบหกครับ
หนึ่งศูนย์ครับ ออกสตาร์ทได้ดีมากครับ
เจ้าถิ่นเครื่องร้อนเร็วมากครับแล้วก็อีกสองนาที
หลุดเข้าไปยิง จากนั้นนาทีที่สามสิบนะครับ
ศิวกรเตียตระกูลเนี่ยเปิดลูกเตะมุมให้กับทางชินพัฒน์ลีออโชบงครับ
ตีไข่แตกเชียงรายไล่มาหนึ่งต่อสอง
ตอนแรกคิดว่าจบครึ่งแรกด้วยการตามหลังแต่ดูนะครับ
จังหวะยิงไกลของโชจีฮุน ได้ซัดลูกนี้เด็ดขาดมาครับตีเสมอ สองสอง เลยครับ
แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังนะเกมก็ยืดเยื้อนะครับจนถึงนาทีสุดท้าย
กลายเป็นเชียงรายครับแซงนำจากลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับ
ธนศักดิ์ศรีใสขึ้นหม่งลูกนี้เชียงรายแซงชนะเมืองทอง สามสอง
ก็ล้างอาถรรพ์นะครับหลังจากไม่เคยบุกชนะเมืองทองตลอดสิบปีได้สำเร็จ
เก็บเพิ่มเป็นสี่สิบห้าแต้มรั้งอันดับห้ามีแต้มเท่ากับแบงคอก
ส่วนเมืองทองมีสี่สิบเอ็ดคะแนนยังอยู่อันดับหกครับ
อีกคู่ไปดูตราดเอฟซีอันดับสิบห้ารองบ๊วยเปิดบ้านเจอกับประจวบอันดับสิบเอ็ด
ประจวบต้องการสามแต้มเหมือนกันนะครับเพื่อการันตีการอยู่รอด
ส่วนตราดเนี่ยก็ถ้าไม่มีแต้มเกมนี้ต้องเช็คผลคู่สุโขทัยนะครับ
ถ้าสุโขทัยชนะเนี่ยก็ตกชั้นนะครับ
นะครับการเล่นในบ้านเพราะว่าพวกเขายังไม่ชนะใครในบ้านระดูการนี้ครับ
แล้วก็ได้ประตูจากลูกโมงครับนาทีสี่สิบเก้าสันเสริญได้เปิดฟรีคลิกเข้าไป
แล้วบอลมันก็ไปเข้าทางเรคาโดซานโตนะครับขวัญชัยรับบอลไม่อยู่ หนึ่งต่อหนึ่ง
จากนั้นครับ นาที แปดสิบ สันเสริญดิบบอลให้กับโจทันเฮสมงโชว์ให้กับริคาโดซานโตสยิงเข้าไป
แต่ว่าลูกนี้ถูกริบประตูคืนนะครับไม่ให้ครับเนื่องจากว่าโจทานเฮสเนี่ย
ล้ำหน้าไปก่อนในจังหวะหม่งชงให้กับริคาโด แล้วก็นาที แปดสิบห้า จากจังหวะลูกเตะมุมครับท้ายเกม
ประจวบครับเดี๋ยวดูนะครับโหม่งเข้าในไปอัดยอมฟิลิโปเซียน แล้วบอลมันก็เลยมาถึงเสาสองครับ
ธีรวัตรอักธรรมซัดไม่เหลือ ประจวบชนะ สองหนึ่ง ครับ สามสิบสี่ แต้มรั้งอันดับ สิบเอ็ด
ห่างจากโซนตกชั้นสิบเอ็ดแต้มส่วนตราดอยู่ที่สิบห้านะครับ
มีสิบหกคะแนนห่างจากโซนปลอดภัยสิบเอ็ดแต้ม